คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องใกล้ตัวนะคะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวเป็นคลิป
มีคนไปซื้อแมงกระพุนที่ตลาดเช้าสัตหีบ
แล้วมาทำปรุงอาหารกินปรากฏว่ามันเหนียวอย่างกับยางอะ
เฮ้ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่า
ปรากฏว่าทางสาธารณสุขจังหวัดของสัตหีบชนบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผลออกมาแล้วนะคะ
ผลออกมาว่ายังไงคุณผู้ชมลองทายดูนะคะ
แต่ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
แมงกะพรุนที่ไปซื้อในตลาดเช้าของสัตหีบ
ร้านใหญ่โตมาก อันนี้สภาพที่อยู่ในน้ำนะครับ
ในน้ำนี่ถ้าดูเผินก็เหมือนกับแมงกระพุน

แต่ในเมื่อล้างออกมาแล้วเอาไปลวกอะกลายเป็นพลาสติก
กลายเป็นพลาสติกเนี่ยมันเหมือนพลาสติกยางพาราหรือพลาสติก
มันมันมันมันยุ่ยมันมันไม่ยุ่ยมันเหนียว
พลาสติกเลยก็ว่าได้ครับเนี่ย
เจ้าของคลิปคนซื้อบอกว่าพลาสติก
เอาล่ะพลาสติกหรือไม่อย่างไรต้องเอาไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ล่าสุดค่ะคุณกิติบุญรัตนเนธเป็นสาธารณสุขอำเภอสัตหีบนะคะ
บอกว่าผลตรวจชิ้นเนื้อแมงกระพุนนั่นแหละที่คลิปเนี่ยออกมาแล้วนะคะ
ปรากฏว่าผลมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ตัวอย่างที่เก็บไม่ใช่หรือใกล้เคียงกับพลาสติก
สรุปแบบนี้ค่ะไม่ใช่พลาสติกหรือไม่ใช่ยาง
ขอให้ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่มาจับจ่ายซื้อของ
ในตลาดเช้าสัตหีบอุ่นใจว่าไม่มีแมงกระพุนปลอมหรือแมงกระพุนยาง
อย่างที่ตกเป็นข่าวในสื่อออนไลน์และคลิปเมื่อสักครู่

ก็เก็บตัวอย่าง ไปสี่ตัวอย่างด้วยกันนะครับ
ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดวันนะครับ
ผลตรวจนะครับ เราตรวจนะครับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
กระทรวงสาธารณสุข พบว่าทั้งสี่ตัวอย่างนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยางไม่ใช่พลาสติกนะครับ
เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ ไม่ใช่ยางพลาสติกครับ
ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่พลาสติกอุ่นใจได้นะครับ
ให้ประชาชนนะครับ ไม่เกิดความตระหนกนะครับ
สรุปว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่ได้เรียกว่าหัวใจ

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเจอลักษณะแบบนี้
กลัวว่าอาหารไม่ได้คุณภาพเป็นของปลอมหรือเปล่านะคะ
ถามว่าเรื่องของอาหารการกินร้องเรียนไปแจ้งไปได้ที่ไหนนะคะ
สามารถร้องเรียนได้ที่กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของท่านนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ท่านค่ะ
ใช่แต่ก็เอ๊ะเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน
เอ๊ะมันใช่ไหมเอ๊ะมันปลอมไหมตรวจสอบก่อนดีกว่า
กันไม่ดีกว่าแก้แย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน
ไม่เสียหลาย เจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำงานด้วย ไม่เสียหลาย
แต่บางคนซื้อไปแล้วบางทีทำไม่ถูกกรรมวิธีมันเนอะ
ใช่ค่ะผิดรูปผิดอะไรไปค่ะนะครับเอาตรวจสอบไปนะคะ